แซงคิวฉีดวัคซีนกันหน่อย
เขาบอกว่าที่จังหวัดภูเก็ตนะมีคนร้องเรียนบอก
เนี่ยมารอตั้งแต่ตีห้า
ทำไมเนี่ยคนต่างชาติเนี่ยกลุ่มใหญ่ที่มาก่อนคือเขาก็ได้สิทธิ์ในการฉีดเหมือนกัน

ต่างชาติไปป้าบป้าบป้าบทำไมคนไทยไม่ได้ฉีด สักที ทำไมสะดวกจัง

แล้วทำไมพี่เจ้าหน้าที่ไล่ส่งเข้าไปล่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อาคารยิมเนเซียมสี่
ที่นั่งสะพานหินจังหวัดภูเก็ตครับ

เกือบจะปะทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ
คือชาวบ้านเนี่ยมารอคิวฉีดวัคซีนนะครับ
คือต้องฟังเขาหน่อยเขาอ้างแบบนี้

เหมือนส่งสัญญาณ ให้ชาวต่างชาติ เข้าไปก่อน อ๋อส่ง ซิกเหรอ

บอกว่ามีในหน้าพามาเป็นกลุ่มเบลอเลย

ทั้งที่ชาวบ้านมาต่อคิวตั้งแต่เช้ามืด

แล้วตะโกนถามเจ้าหน้าที่ที่จัดคิวว่า

จากนั้นก็โตเถียงกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ

เรื่องราวก็เหมือนจะสงบลงได้พักหนึ่ง
ชุ้นพรมอนงเป็นชาวบ้านที่มารอฉีดวัคซีน
เล่าบอกว่าโอ๊ยมาแต่เช้าอะ
เอาชาวบ้านอีกเพียบพี่ดูข้างหลังเนี่ย
ชาวบ้านอีกเพียบมานั่งรอฉีดวัคซีน
แต่มีชาวต่างชาติที่ไม่ได้เข้าคิว

เขาตัดเพาะบอกคนเยอะผมสละก็ได้
ผมยอมสละผมตายดีกว่า
อายุหกสิบขึ้นไปมีโรคให้ฉีด
ให้นั่งรอพอนั่งรอพอหมอไป
ไอ้ชุดนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลยก็ไม่เรียก

แต่มันต้องจัดคิวให้ชัดเจนเลยแบบนี้

ใช่ เอาอาสาอาสามาก็ได้ ครับผม

คนเรามันก็ต้องมีเกิดอารมณ์กันใช่ไหม

ต่างชาติมาเข้าได้โอเค
นายกริจเทพบำรุงเป็นจิตอาสา
ที่อยู่จุดฉีดวัคซีนเนี่ยก็มาเล่าบอกว่า
เมื่อวานนี้เปิดให้ประชาชนที่ยังไม่ได้วัคซีนเข็มแรก

ผู้ตั้งคันคนไทยชาวต่างชาติ
ประชาชนมารอคิวตั้งแต่ตีห้าทำให้เกิดปัญหา
เรื่องคิวบ้างเพราะว่าช่วงที่มาตีห้า

ก็เลยเกิดการแซงคิวกันที่เขาอธิบายแบบนี้นะ
แต่ผู้ชายในคลิปเธอโวยวายเสร็จปั๊บ

แล้วก็มาฉีดวัคซีนตามที่ตั้งใจไว้
โดยประชาชนที่มาฉีดวัคซีนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
แต่ผมเห็นด้วยนะพี่ที่กลับมาฉีดนะ